คัญไม่แพ้การฉีดวัคซีนนะครับจะได้กันผู้
ติดเชื้อออกจากชุมชนนะครับตอนนี้ทางกทมกับสปสช. ก็

รวจจากทางไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชนนะครับ
หลังจากที่ไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชนพันธมิตร
ได้ส่งมอบรับผิดเทสให้กับทางกรทมและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสชรอบที่สองอีกกว่าห้าหมื่นชุด
วันนี้ทางกรทมและสปสชต่างเข้าพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับไปตรวจเชิงรุกนะครับ
ทีมข่าวของเราไปดูการตรวจเชิงลุก
ด้วยรับผิดเทสของศูนย์บริการสาธารณสุขสองหรือว่าสบสเขตรัชเทวี
ที่ชุมชนหลังวัดมักกษันนะครับ
มีบ้านประชาชนอยู่ประมาณแปดสิบหลังคาเรือนเนี่ย
ชาวบ้านประมาณห้าร้อยกว่าคนในพื้นที่สองร้อยเศษตรงนี้ค่อนข้างแออัดนะครับ
ก่อนหน้านี้ตรวจพบคนที่ติดโควิดในพื้นที่อยู่สิบสี่คน
ทำให้ชาวชุมชนที่นี่เป็นกลุ่มเสี่ยงทันที
ก็ไปตั้งโต๊ะเปิดจุดตรวจหน้าทางเข้าออกชุมชนนะครับ
ตรวจให้กับผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางเจ็ดกลุ่มโรค
แล้วก็ผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
เพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อกับผู้ไม่ติดเชื้อออกจากกัน
ยังมีการสอนการใช้วิธีการใช้ชุดรับผิดเทสด้วยตัวเองด้วย
เผื่ออนาคตภาครัฐอนุญาตให้ใช้ตรวจกันเองที่บ้านได้เนี่ย
จะได้ทำกันเป็นนะฮะถ้าเกิดสามารถหาซื้อไปตรวจที่บ้านได้
ผลการตรวจครึ่งวันเช้ามีผู้ติดเชื้อสองคนจากยี่สิบห้าคน ค่ะ
เราได้คุยกับผู้ตรวจคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบแล้วมีโรคประจำตัวพากิสันด้วยนะฮะ
ผลตรวจไม่ติดเชื้อนะครับ คือ ผู้สูงอายุท่านนี้บอกว่ากังวลมากตอนแรกเนี่ย
เพราะต้องอยู่ร่วมกับลูกสาวที่ติดเชื้อร่วมสัปดาห์
พอได้ตรวจก็อุ่นใจต้องขอบคุณมากที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชน
รวมทั้งกทมและสปสชไม่ทอดทิ้งชุมชนเล็กๆขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายจริงๆ
ชุมชนบางคนเขาจะนั่นไหมใช่ไหมล่ะแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไทยรัฐจะมาด้วย
ก็บอกเออไทยรัฐก็ดีก็ดีใจนะที่ที่เข้ามาทำให้ชุมชนหลังวัดเนี่ย
ผลตรวจมาวันนี้พบไม่ไม่พบเชื้อโล่งใจ

เพราะเราใช้ห้องน้ำห้องเดียวกับคนที่ติดเชื้อ แต่เขาติดกลุ่มเขียวนะ
ทางประธานชุมชนก็ขอบคุณมายังกทม สปสช ไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชนนะครับ
ทุกฝ่ายด้วยนะครับที่มาตรวจให้กับชาวชุมชนนะครับ
จะได้ไม่ต้องมีความเสี่ยงกันอีกต่อไปนะครับ
สำหรับโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
โดยไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชน
เรายังเร่งเดินหน้าต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับคุณจิตสุภาวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ป
เปิดเผยหลังหารือร่วมกับรองผอกองบริหารการสาธารณสุข

ตัวแทนจากสาธารณสุขนะครับที่ดูแลงานกระจายอุปกรณ์ทางการแพทย์
ได้ข้อสรุปว่าไทยรัฐกรุ๊ปได้รับชุดตรวจโควิด สิบเก้า
มาเป็นล็อตที่สามอีกห้าหมื่นชุด
รวมกับที่ได้รับมอบหมายมาจากพันธมิตรภาคเอกชนอีก หนึ่งพัน ชุด
เราจะจัดส่งไปยังสำนักงานสาธารณสุขสิบจังหวัดสีแดงเข้มในวันพรุ่งนี้นะครับ
ได้แก่ฉะเชิงเซาชนบุรีนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสงขลาสมุทรปราการ
สมุทรสาครและสระบุรี
ก่อนจะกระจายไปยังหน่วยงานและจุดตรวจให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อนำไปตรวจให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยง
เพื่อเร่งคัดกรองคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนโดยเร็วนะครับ
ก็ต้องขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทุกท่านด้วยนะฮะที่มาร่วมกันนะครับ นะคะ